กัปตันสาวสายการบินที่เขามาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาการข้างเคียง
จากการฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้าแต่เธอบอกว่าที่โพสต์เนี่ย
ไม่ใช่จะให้กลัวการฉีดวัคซีนนะ
แต่แค่อยากจะให้ข้อมูลนะคะเธอโพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ
เก้าเมษายนฉีดวัคซีนยี่ห้อซีโนแวคนะคะ
ที่หนึ่งไม่มีอาการอะไรเลยไม่ปวดแขนไม่อ่อนแรงไม่ง่วงไม่หิว
เพื่อนคนที่ฉีดมีอาการเล็กน้อยแต่เธอบอกเธอชิลมาก
สามสิบเมษายนก็ปกติไปฉีดเข็มที่สอง
เธอบอกว่าไปฉีดเข็มที่สองเนี่ยเธอก็ปฏิบัติตามคำแนะนำทุกอย่างเลย
ไม่ดื่มชากาแฟไม่ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังนอนหลับให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะ
ฉีดเข็มที่สองปุ๊บก็ไม่มีอาการ
เธอก็คิดในใจว่ารอดแล้วรอดแล้วเราไม่มีอาการข้างเคียงแน่
หนึ่งพฤษภาคมก็ยังไม่มีอาการนะคะแต่เธอบอกว่ามันจะเริ่มนิด
เริ่มปวดหน่วงที่แขนข้างที่ฉีด แต่เข็มแรกไม่ได้มีอาการอะไรเลย
เข็มที่สองเนี่ยผ่านไปสักพักนึงเริ่มมีอาการหน่วงที่แขน
สองพฤษภาคมไม่ปวดแขนแล้วก็ออกกำลังกายได้โยคะได้อะไรได้
แต่พอบ่ายสามค่ะเริ่มคันมีตุ่มเล็กคล้ายยุงกัด
เธอก็นึกว่ายุงกัด แต่มันไม่ใช่ มันคล้ายกับลมพิษด้วย
เธอก็เลยกินยาแก้แพ้แล้วก็ไลน์ถามเพื่อนสนิทที่เป็นหมอ
บอกว่าเอ๊ะเนี่ยผ่านไปสามชั่วโมงแล้วทำไมยามันออกฤทธิ์ช้าจัง
แล้วผิวหนังเริ่มบวมแดงแล้วบริเวณมันกว้างมากขึ้นนะคะ
ที่เป็นผื่นแดงแดงอะนะคะแล้วมันเป็นผื่นหมดเลย
ที่แขนที่ขาที่หน้าที่ก้นและเริ่มแน่นหน้าอก
หายใจไม่ค่อยได้เธอก็เลยตัดสินใจให้น้องสาว
ส่งเธอที่โรงพยาบาลใกล้บ้านเข้าห้องฉุกเฉินเลยค่ะ
คุณหมอฉีดยาแก้แพ้พวกสเตียรอยด์ให้นะคะ
อาการคันก็ลดลงหายใจดีขึ้นแต่ไอ้ที่เป็นตุ่มมันไม่หายนะคุณผู้ชม
หมอก็เลยคุยกับเธอนะหมอบอกไม่แน่ใจนะว่านี่เป็นอาการแพ้วัคซีนหรือเปล่า
ก็เลยให้คุยกับเพศรัชกรเพศรัชกรก็เลยบอกเธอว่า
ใช่แล้วแหละน่าจะเป็นการแพ้วัคซีนนี่นะคะ
เธอก็ส่งรายละเอียดลงในแอปหมอพร้อมอะค่ะเธอบอกพยายามจะกดส่งไปในแอปแต่มันไม่ไป
เธอก็เลยบอกว่าขอให้ข้อมูลแบบนี้ถ้าถามว่ามีอาการแพ้แบบนี้
ถ้าให้ฉีดกับไม่ฉีดจะเลือกอะไร เธอบอกว่าก็เลือกฉีดอยู่ดี
เพราะไม่อยากเสี่ยงไม่รู้ว่าถ้าตัวเองติดโควิดสิบเก้า
จะเป็นกลุ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีอาการ หรือจะเป็นกลุ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการน้อย
หรือจะโอ้โหเคราะห์ร้ายเป็นกลุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่วิกฤตเธอบอกมันคาดไม่ได้
เดาไม่ได้เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าไม่ได้อยากจะให้กลัวการฉีดวัคซีนนะเธอบอกว่ามุมมองของเธอก็คือฉีดดีกว่าไม่ฉีด
เธอให้ข้อมูลเพื่อที่จะบอกว่าถ้าใครไปฉีดวัคซีนยี่ห้อซีโนแวคแล้วมีผื่นขึ้นแบบเธอ
ให้ไปหาหมอแล้วก็หมอจะให้ยาแก้แพ้อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วมันก็จะหายนะคะครับเธอก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่ก็ต้องกินยาแก้แพ้อยู่นะคะหมอบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์
แล้วก็ทายาทาอะไรไปพวกโลชั่นนะคะเธอก็เลยบอกว่ามันเกิดขึ้นได้
เรื่องของการแพ้วัคซีนขึ้นอยู่กับแต่ละคนร่างกายแต่ละคนนะคะ
เธอก็เลยโพสต์เอาไว้เป็นลักษณะของการให้ข้อมูลไม่ใช่ให้กลัวนะคะ
ฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะฮะเธอยืนยันนะครับท่านผู้ชมครับ
มีสาวไทยคนหนึ่งเธอโพสต์นะฮะเป็นการโพสต์ทางเฟซบุ๊กนะฮะ
บอกว่าแม่ส่งมาฉีดวัคซีนค่ะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ลูกได้วัคซีนที่ดีที่สุดแล้วฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด
โดยสรุปหญิงสาวคนนี้โพสต์บอกว่าบินไปฉีดวัคซีน
แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะซึ่งเราก็เลยต้องตรวจสอบแล้วครับ
ว่าเอ๊ะตกลงข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่เธอโพสต์ไว้เป็นขั้นตอนเลยนะ
ว่าฉีดไปแล้วไม่มีอาการแบบไหนอะไรไงเดินชิวไม่ต้องรอคิว
ได้รับวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมากกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
แต่ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะครับ
วันนี้ได้ตอบคำถามในช่วงการแถลงข่าวที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ที่มีคนแชร์เรื่องนี้นะรวมทั้งเรื่องที่ว่ามีคนไทยเนี่ย
ถึงขั้นเช่าเหมาลำเครื่องบินนะ เพื่อไปสหรัฐไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าฟรี
อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าถามไปยังกระทรวงการต่างประเทศแล้วนะครับ
กระทรวงการต่างประเทศบอกว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง
พร้อมกับทิ้งข้อความชวนคิดบอกว่า
ทางสหรัฐอเมริกาเองยังฉีดวัคซีนให้กับประชากรในประเทศไม่ครบ
แล้วจะฉีดวัคซีนให้กับคนต่างชาติฟรีได้อย่างไร

เรามีเสียงของในแพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
พูดถึงประเด็นนี้ค่ะ เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ ครับ ข้อมูลที่ได้สอบถามทางกระทรวงต่างประเทศก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราใช้ สามัญสำนึกนิดนึง อเมริกาก็ยังฉีดคนของเขายังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ และเขา
จะไปแจกฉีดให้คนอื่นได้อย่างไรฟรีด้วยอีกต่างหากนะครับคือถ้าเสียสตังค์นี่ผมก็ยังว่าเออพอมีเหตุผลนะครับแต่คนอเมริกายังฉีดไม่ครบเลยแล้วคนชาติอื่นไปฉีดฟรีนี่ผมว่าคงคงฟังดูไม่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับ
และทางกระทรวงต่างประเทศก็ให้ข้อมูลมาว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงครับผม

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะที่รายการไทยรัฐนิวโชว์ของเราอะค่ะ
ในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่ยังรอคอยการช่วยเหลือรอคอยการรับตัวเพื่อนำส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ

แล้วก็มีที่เราร่วมกับทางกระทรวงแรงงาน
โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นนะคะบอกว่า
พร้อมให้ความร่วมมือกับทางไทยรัฐทีวีและไทยรัฐนิวส์โชว์
ในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม
จนถึงวันนี้เนี่ยนะคะเราได้ช่วยเหลือไปทั้งหมดสี่สิบเอ็ดรายแล้วนะคะ
ได้มีการสารต่อกันอย่างต่อเนื่องจริง
ในสี่สิบเอ็ดรายที่มีการช่วยเหลือค่ะ
มีคนที่อาการน่าเป็นห่วงทั้งผู้สูงอายุมีโรคประจำตัว
เบาหวานเนี่ยเยอะที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานมีผู้หญิงท้องแปดเดือนติดโควิดสิบเก้าก็ขอความช่วยเหลือมา
กระทรวงแรงงานก็รีบช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนเลยเพราะว่าท้องแก่
ส่งเรื่องขอความช่วยเหลือมาได้อย่างต่อเนื่อง
คือที่เราได้รับความร่วมมือจากกระทรวงแรงงานแล้วก็ช่วยเหลือไป สี่สิบเอ็ด รายแล้วเนี่ยค่ะ
ก็มีทั้งผู้ป่วยที่ใช้สิทธิ์บัตรทองฐานะยากจนติดโควิดทั้งแม่ทั้งลูก
แม่อาการโคม่าไตวายพ่ออาการไม่ค่อยดีรอผลยืนยันว่าติดเชื้อหรือไม่
ครอบครัวนี้เราช่วยเหลือหลายอย่างแต่ก็ขลุกขลักหลายประเด็น
แต่เราก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะทีนี้ค่ะตอนนี้ก็ยังมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของให้เราประสานให้ ส่งต่ออย่างต่อเนื่องเลย
ทางประกันสังคมกระทรวงแรงงานก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็เปิดพื้นที่ในการช่วยเหลือเพิ่มขึ้น
มีฮอสปีเทลของตัวเองแล้วนะคะสองที่นะคะในกรุงเทพ
นี่คือฮอสพีเทลของประกันสังคมโดยเฉพาะคุณผู้ชม
ดังนั้นถ้าผู้ป่วยเป็นผู้ที่ประกันตนกับทางประกันสังคมเนี่ยค่ะ
แล้วประเมินแล้วอาการไม่หนักก็จะถูกส่งตัวไปที่ฮอสปีเทลสองแห่งตรงนี้นะคะ
กระทรวงแรงงานก็แจ้งมาอย่างเรานะฮะเราก็ประสานข้อมูลให้นะครับ